บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์
บาทต่อฟองค่ะมาดูราคาของผักกันหน่อยนะคะ
ผักกาดขาววันนี้อยู่ที่เก้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนแปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักชีไทยนะคะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
นะจ๊ะราคาผักเนี่ยปรับและแต่ผักเนี่ยปรับ